เที่ยวอย่างเดียวไม่พอต้องกินให้อิ่มน้ำสำราญและอร่อยด้วย
เพราะฉะนั้นไว้ใจผมได้เลยเรื่องของของกิน
วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วเรียกได้ว่ามัดรวบตึง

สำหรับอาหารป่าน่าลิ้มลองซึ่งมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
ตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจคนที่ชอบทานอาหารรสแซ่บ
อย่างเมนูอาหารป่าวันนี้เรารวบรวมมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชม
ถึงหน้าจอเรียบร้อยแล้วมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูผัดเผ็ดงูเห่า
ไปกันที่ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เราจะได้ชิมเมนูผัดเผ็ดงูเห่า
จากฝีมือของคุณชะลอค่ำคมและคุณเล็กทูบหอม
ชาวบ้านของที่นี่โดยจะเป็นผัดเผ็ดงูเห่า
แบบชาวบ้านเริ่มจากการถลกหนังงูเห่าออก
จนเหลือแต่เนื้อสีขาวตลอดทั้งตัว
นำไปหั่นเป็นท่อนแล้วนำไปสับให้ละเอียด

จากนั้นพักเอาไว้ก่อนต่อด้วยนำพริกแกงแดง
มาตำผสมรวมกับดีปลีและเครื่องเทศจนละเอียดได้ที่
ระหว่างนั้นให้นำเนื้องูเห่าที่สับละเอียดใส่ลงไปในกระทะที่ตั้งบนเต้าถ่านไฟปานกลาง
รวนจนเนื้องูเห่าแห้งแล้วตักขึ้นพักไว้
จากนั้นนำพริกแกงที่เตรียมไว้ลงไปผัดจนหอม
ใส่เนื้องูเห่าที่รวนแล้วลงไปคลุกเคล้ากับพริกแกง
ใส่เครื่องปรุงรสชาติผัดจนเข้าเนื้องูเห่าและเครื่องปรุง
ก่อนที่จะตักออกจากกระทะพร้อมใส่ใบกระเพราเพื่อความเผ็ดร้อนเพียงเท่านี้
ก็จะได้เมนูผัดเผ็ดงูเห่ารสชาติจัดจ้านแล้วล่ะครับ
ไปกันที่หมู่บ้านพนาวตำบลปราสาททอง
อำเภอขวาวสินนรินจังหวัดสุรินทร์
ที่นี่เราจะได้ชิมเมนูนกกระทาแดดเดียว
ของคุณชาตรีจารัส
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกปลูกพืช
และเลี้ยงสัตว์น้ำหลายชนิด
คุณชาตรีเล่าว่าที่ฟาร์มของเขา
มีนกกระทาอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าตัว

ตั้งแต่ออกเป็นไข่มีตู้อบออกเป็นตัว
คัดตัวผู้ตัวเมียและตัวไม่สมบูรณ์
การเลี้ยงนั้นใช้ระยะเวลาสั้น

ทั้งไข่นกและนกเนื้อ
และเมื่อนกมีอายุได้หนึ่งเดือน
ส่วนตัวเมียอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน
ก็จะเริ่มให้ไข่นานประมาณสิบเอ็ดเดือน
สามารถให้ไข่ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟองต่อปี
สำหรับหนึ่งตัวเลยทีเดียว
ส่วนนกกระทาตัวผู้ตัวเมียที่ไม่สมบูรณ์

จะนำไปทำเป็นนกกระทาแดดเดียว

ขอบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยสุดไปเลยล่ะครับ
และสุดท้ายกับเมนูด้วงมะพร้าวเสียบไม้

ว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยคนเยอะ
มีคนมายืนต่อแถวกันมากมาย
พอขยับเข้าไปใกล้ก็ถึงกับบางอ้อ

เพื่อซื้อด้วงมะพร้าวเสียบไม้นั่นเองล่ะครับ
คุณโอเล่ชัยวงศ์พ่อค้าด้วงมะพร้าวย่างบอกว่า
้วงมะพร้าวนี้ตนเป็นคนเลี้ยงด้วยตนเอง
โดยใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณหนึ่งเดือน

โดยจะนำมาขายทั้งปิ้งย่าง
รวมถึงขายแบบสดกิโลกรัมละสามร้อยบาท
ซึ่งในแต่ละวันจะขายดีมาก
ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่า
คนกินเชื่อว่าด้วงมะพร้าวมีคุณค่าทางอาหาร

หากได้ทานแล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองล่ะครับ